ถามว่าการโอนสำนวนคดีของกำนันนกจากบิ๊กโจ๊กไปสู่กองปราบ

และของบิ๊กโจ๊กที่เป็นอดีตคนที่รับทำคดีนี้แล้ว

อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ท่านว่ายังไงพี่อุ๋ยความเห็นเป็นไงดุเดือดไหม

คือถ้าโอนไปให้กองปราบทำ

ความจริงมีอีกหลายกองบังคับการนะฮะ

เจ้านายมาสอบลูกน้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

สามารถที่จะเข้าไปจัดการในเรื่องของกลุ่มผู้มีอิทธิพล

ภูทรภาค แล้วไปเจอ

พยานไม่กล้าให้ปากคำก็มี

ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะฮะปัจจุบันเนี่ยยังเป็นกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจด้วยนะครับ
วันนี้มาพูดถึงเรื่องคดีกำนันนกนะมาคุยกับผมที่รายการเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย
โดย พลตำรวจโทเรวัตเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงที่บริษัทกำนันนกเนี่ย
ถ้าเป็นในยุคท่านเนี่ยนะฮะ ก็คือยุคของพลตำรวจโทเรวัตอะนะ ท่าน
ท่านยังเป็นตำรวจอยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยไปอยู่ในงานเนี่ยคว้าปืนยิงสวนทันทีเลย
ซึ่งหลายคนก็คาดหวังว่าเหตุการณ์น่าจะออกมาในทางนั้นถูกไหมตอนที่ได้ยินข่าวเรื่องนี้ครั้งแรก
เพราะท่านบอกว่าท่านเนี่ยเป็นตำรวจที่ท่านบู๊ท่านนักเลง ถ้ามึงยิงลูกน้องกูก็ยิงมึง สายบู๊
แต่ทีนี้ตอนนั้นเนี่ย ตามรายงานเนี่ยคือพอหน่องท่าผายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยมีคนไปล็อกตัวแล้วใช่ไหม
มีคนไปกอดบอกว่าให้ใจเย็นเย็น แล้วก็เอาปืนมาได้แล้ว
ใช่แล้วแล้วหน่องก็ยอมเอาปืนยื่นให้กับตำรวจ
ตำรวจที่อยู่ในงานก็เลยอาจจะส่วนหนึ่งนอกจากช่วยเหลือคนเจ็บแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าถ้าไปยิงยิงใส่เลยยิงสวนเลย
เดี๋ยวก็จะถูกหาว่าทำเกินกว่าเหตุ
เพราะว่าเขาเอาปืนให้ตำรวจไปแล้วไม่ได้มีอาวุธอยู่ในมือแล้ว

แต่ถ้าเป็นท่านท่านบอกท่านไม่สนใจมายิงลูกน้องท่านหรือมายิงเพื่อนของท่านท่านก็ยิงใส่เลย
ส่วนการดำเนินคดีกับตำรวจทุกนายเนี่ยฮะที่ไม่ได้ให้การช่วยเหลือเนี่ย
พลตำรวจโทเรวัตบอกว่านี่คือการทำงานตามขั้นตอน
เพราะถ้าไม่แจ้งก็ถือว่าตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนก็ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ไปละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อีก ก็หนึ่งห้าเจ็ดอีก
ก็ต้องแจ้งไปก่อนแล้วค่อยมาแยกแยะว่าใครทำอะไรยังไง
ช่วยแบบไหนช่วยตอนไหนอยู่ขั้นตอนไหน
ไม่ได้เห็นในภาพที่งานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ช่วย
การถ่ายโอนคดีจากภูทรภาคไปอยู่ที่กองปราบราม
ซึ่งขึ้นอยู่กับสอบสวนกลางนะครับ
พลตำรวจโทเรวัตบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะคดีใหญ่ที่ผู้ต้องหามีอิทธิพล
ต้องให้กองปราบทำเพื่อความสะดวกต่อการสอบสวนสืบสวน
หากปล่อยให้พื้นที่ทำเนี่ยมันจะมีช่องว่างในการสอบสวน
โดยเฉพาะเรื่องของการมีอิทธิพลในพื้นที่
ถ้าส่วนกลางมาดูเนี่ยมันจะทำงานง่ายขึ้น ผู้แห่งชาติท่านจะพิจารณาว่า คดีนี้มันเครือข่ายผู้มีอิทธิพลเว้ย ถ้าอยู่ที่เชียงใหม่หรืออยู่นครปฐมเดี๋ยวมันโดนบีบคือโดนบีบเนี่ยมันมาบีบตำรวจไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าไอ้ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนมันคุ้นเคยกันไง คุ้น ครับ อืม
ผมรู้จักกันเนี่ยผมก็ช่วยได้

เฮ้ยคุณภาคภูมิเห็นป่ะ ฮะ ครับ
เห็นให้การไปตามตรงเลย

ถ้าคุณไม่ไปศาลศาลออกหมายจับนะ
แล้วใครจะมาคุ้มกันผมแล้วบอก
ผมคุ้มกันคุณแต่ถ้าผมยังอยู่นะ
ถ้าผมย้ายไปมึงก็ระวังหัวตัวเองก็แล้วกัน

พยานก็บอกไม่เห็นดีกว่า
ส่วนที่กำนันนกมามอบตัว

เขียนหนังส่งหนังสือชี้แจงอะไรมาปฏิเสธข้อหา
แต่ก็ไม่ขอยื่นประกันตัว

ว่าหนึ่งคือถ้าไม่มามอบตัวเนี่ย

เพราะว่าเป็นคู่กรณีไปยิงตำรวจเขาตาย

แล้วขอประกันตัวออกมาแล้วมาอยู่นอกคุกเนี่ย
ไม่รู้ว่าตอนได้ประกันตัวจะกลับถึงบ้านหรือเปล่า
ยิ่งมาตอนหลังภูมิกับเบิ้มเนี่ย

มันยิ่งสร้างความคับแค้นใจให้กับใครหลายคน
อันตรายคดีอย่างนี้นะ
ไปยิงเขาตายอย่างนี้
ถ้ายังไม่รีบมอบตัวเร็วที่สุดเนี่ยอ่า

กำนันนกพกปืน ตลอด

ถ้าตำรวจไปเข้าจับกลุ่มแล้วลูกน้องกำนันนกชักปืนจะยิงสู้ตำรวจ

ออกนอกคุกเนี่ยตีนก่ายหน้าผากนะ
ระหว่างประกันตัวเรียบร้อยนะ
กลับบ้านเนี่ยจะถึงบ้านหรือเปล่ายังไม่รู้เลย

ยิงเขาได้มึงไม่ถูกยิงบ้างเหรอ
และระดับภูมิกับเบิ้มเขาถึงขนาดเครียดยิงตัวตาย
นั่นคือประหารชีวิตตัวเองนะ
ก่อนสารจะประหารชีวิตเนี่ยผมก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น

ปราบผู้มีอิทธิพลปราบรังโจรมาเยอะเลยอะ
คือเดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์สี่ทุ่มสี่สิบเนี่ย
ท่านรอรอฟังอีกรอบรอชมกันอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าวันนี้ท่านเรวัตเนี่ยได้ให้คาถาไว้

คาถาที่ว่าโอ้โห เวลาจะออกไปปราบโจรอะไรเนี่ยท่านท่องคาถานี้เลย
จริงจะบอกว่าชื่อพลตำรวจโทเรวัตนี่ก็ดังในโซเชียลอยู่เหมือนกันนะ
นี่เดี๋ยวท่านรอจดคาถากันแล้วกันหลังจบไทยรัฐนิวโชว์
ฟังอีกหนึ่งความเห็นนะคะจากอาจารย์ประเมฆอินทรชุมนุมอายการอาวุโส
ฝ่ายสืบสวนสอบสวนและการศึกษาสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
คืออาจารย์ประเมฆบอกว่าคดีของสารวัตรสิวในมุมกฎหมายเนี่ยมันถือว่าชัดเจนแล้ว
เพราะว่ามีเหตุจูงใจไหนจะมีการทำลายพยาหลักฐานที่ชัดเจนอีก
ถึงแม้กล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุอาจจะไม่มีแต่ถ้ายกคดีที่ผ่านมา
สารจะใช้คำนี้เลยค่ะว่าแม้ไม่มีประจักษ์พยานที่ชัดเจน
สารก็ลงโทษได้เพราะมีมูลเหตุจูงใจ
ส่วนการช่วยผู้ต้องหาและพาหลบหนี

มีตำรวจบางนายถูกดำเนินคดีไปแล้ว

ก็ทำให้สังคมมองว่ามีความล่าช้า
แล้วโอนคดีมาให้กองปราบเนี่ยทำไมโอนมาแค่ส่วนเดียว อาจารย์ก็แอบแปลกใจตรงนี้อยู่เหมือนกัน แต่เราก็สังเกตว่าทำไมมันถึงช้า แล้วพอโอนคดีมา
ทำไมไม่โอนมาทั้งหมด มันควรจะโอนมาทั้งยวงเพราะมันเป็นเนื้อเดียวกัน ความผิดต่อเนื่องเกี่ยว
พันกันแล้วกำนันนกเองเนี่ยก็มีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนให้เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบในการทำลายหลักฐาน ในการพาผู้ต้องหาหลบหนี คดีผมก็แปลกใจ
ทำไมไม่โอนมาทั้งหมดแล้วทำทีเดียว

ส่วนประเด็นที่ว่าประชาชนไม่เชื่อมัน

อันนี้อาจารย์ประเมฆบอกว่ามันไม่ใช่ประเด็น
คือไม่มีการจับผู้ต้องหาปลอมหรอก
แต่อยากให้ไปโฟกัสที่เรื่องคดีมากกว่า

อาจารย์ปรเมฆยืนยันบอกมันปลอมกันไม่ได้หรอกใช่ไหม